พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมากล้นจริงๆนะคะ
หนึ่งเรื่องหนึ่งโครงการพระราชดำริสำคัญที่พระองค์ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากก็คือเรื่องของการศึกษา
เป็นโครงการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ที่เปรียบเสมือนโครงการที่มาจากฟากฟ้านะคะ
เพราะแม้ว่าจะเป็นประชาชนที่อยู่ชนบท ห่างไกลหรือบนเขาสูงแค่ไหน ทุกคนก็ได้รับการศึกษาที่เท่าเทียมกันค่ะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ท่านทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความรู้แก่นักเรียนด้วยพระองค์เองค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามสารคดีชุดความทรงจำจากฟากฟ้าตอนในหลวงทรงสอน

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังกรมการพัฒนาวิจัย พัฒนาสิ่งแวดล้อม แหลมผักเบี้ยจังหวัดเพชรบุรี
และทรงบรรยายเรื่องการบำบัดน้ำเสียโดยวิธีธรรมชาติ แก่นักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล
และทรงถ่ายทอดความรู้ผ่านโทรทัศน์รายการศึกษาทัศน์เพื่อการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
พระราชทานแก่นักเรียนทั้งประเทศ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงสอนนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์

เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารทรงงานปฏิบัติการฝนหลวง
ท่าอากาศยานหัวหิน จังหวัดประจวบคิริคัน
เราสมมุติว่าน้ำเป็นอากาศ
สมมติว่าเกลือเป็นน้ำน่าใจ
ในนี้มีน้ำเราจับไม่ได้
แต่ว่าถ้าทำให้อะไรนี้ให้เย็นลง มันก็จะค่อยๆเห็น
ที่เขาเรียกว่าเหงื่อมามามามาจับถ้วย
เนี่ย ทำฝนเทียม เราก็เคยนะ
โดยทรงอธิบายหลักทางวิทยาศาสตร์ของการทำฝนเทียม
และทรงแสดง แผนภูมิ ที่ทรงวาด และภาพถ่ายฝีพระหัตถ์เสร็จแล้วเรา ใส่ น้ำแข็ง เป็นการ

กับนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล
ความชื้นเป็นความชื้น แล้วก็ซึ่งออกอากาศในรายการศึกษาทัศน์
ในโครงการการ ศึกษาทางไกลผ่าน ดาวเทียม ต้องต้องใส่ วัสดุ อันนี้
ซึ่งเป็นรายการสารคดีที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พระราชทานแก่นักเรียนและครูโรงเรียนวังไกลกังวล
ที่เดินทางไป ทัศน ศึกษานอกสถาน ที่ รอบนี้ก็ไป
ภาพที่พระองค์ทรงสอนถูกเผยแพร่ไปยังโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมทั่วประเทศ
จึงเป็นแรงบันดาลใจและเป็นแบบอย่างแก่ครูและนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล
และทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ
นางสาวการจิราสุขศรีอดีตนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เป็นนักเรียนที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงสอนและให้ความรู้ เมื่อครั้งนักเรียนและครูโรงเรียนวังไกลกังวล
เดินทางไปทัศนศึกษาที่โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย
เนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรี
และทัศนศึกษาการทำฝนเทียมที่อาคารปฏิบัติงานท่าอากาศยานหัวหิน
วันนั้นพระองค์ท่านทรงสอนให้ พวกเราใช้จินตนาการตามอะค่ะว่า
การทำฝนหลวงเนี่ยมีหลักง่ายๆอยู่สามอย่างเลย
ก็คือการก่อกวน การเลี้ยงให้อ้วน แล้วก็การโจมตีค่ะ
เวลาเรารู้สึกว่าในเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเข้าใจยากแน่ๆเลย
แต่ว่าพระองค์ท่านทรงสอนให้เราเห็นภาพเหมือนท่านทรงทราบว่าท่านสอนเด็ก
แล้วเราก็ใช้จินตนาการตามจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่า
เราเห็นภาพแล้วเราก็เข้าใจตรงนี้ได้ง่ายขึ้น
แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนับ๑๐ปีนางสาวการจีรายังคงทราบซึ้งใจ
ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงเป็นครูผู้ทรงถ่ายทอดองค์ความรู้พระราชทานแก่นักเรียนในครั้งนั้น
คือเราไปดูเรื่องสารเคมีต่างๆในการทำฝนหลวง
แล้วก็ส่งหันมาตรัสถาม เด็กๆว่า ลูกเข้าใจไหม
เนี่ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้ยินดังนั้นอะโหมันเป็นบุญของเรามาก
ใครจะไปคิดว่าแบบครั้งหนึ่งในชีวิตอะค่ะ
ท่านจะมาเรียกคนธรรมดามากๆเลยอะ
ว่าแบบลูกเนี่ยค่ะเรารู้สึกว่าเราแบบ ประทับใจมากไม่

นางสาวนริศราทองประสูจน์

ละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระราชดำเนิน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปยังกรมการพัฒนาวิจัย
พัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยจังหวัดเพชรบุรี
และทรงบรรยายเรื่องการบำบัดน้ำเสียโดยวิธีธรรมชาติให้แก่นักเรียน
เด็กนักเรียนคนหนึ่งอะนะคะไม่คิดว่าแบบ

มีครูซึ่งเป็นถึงพระเจ้าแผ่นดินนะคะมาสอน

เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของเด็กคนหนึ่งนะคะ
ที่มีพระอาจารย์เป็นถึงพระเจ้าแผ่นดินก็อยากจดจำทุกวินาทีเลยก็ว่าได้
ที่มีโอกาสได้ตามเสด็จพระราชดำเนินนะคะ

พยายามนึกถึงสิ่งที่พระองค์ท่านเคยสอนไว้
แล้วก็จะน้อมนำมาทำตามค่ะ
ภาพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงสอน
เป็นภาพแห่งความทรงจำที่เป็นตัวอย่างให้แก่ครูทั่วประเทศ
ได้นำไปเป็นแบบอย่างเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนครูในชนบท
ทำให้ทุกโรงเรียนสามารถดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน

โปรดติดตามตอนต่อไป